ล่าสุดมีความคืบหน้ามาเพราะว่าคนในครอบครัวของน้องชมพู่ทั้งหมดถูกนำไปเข้าสู่กระบวนการเครื่องจับเท็จเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ วันนี้ถึงคิวของลุงพลกับป้าแตนต้องเข้าเครื่องจับเท็จเช่นเดียวกันนะครับ
มาดูความคืบหน้าของคดีนี้ตำรวจมีการนำผู้เกี่ยวข้องคือคนในครอบครัวของน้องชมพู่
ไปเข้าเครื่องจับเท็จเกือบครบทุกคนแล้วนะกระบวนการนี้เนี่ย
คนแรกพี่สาวชมพู่เป็นคนแรกที่ผู้เชี่ยวชาญมีการไปพูดคุยสัมภาษณ์
น้องสดิ้งเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องจับเท็จนะฮะ
แต่ว่ามีการพูดคุยกันสักประมาณหนึ่งชั่วโมงถัดจากนั้นไปนะฮะ
ทุกคนจะถูกผู้เชี่ยวชาญเชิญตัวไปสัมภาษณ์โดยใช้เครื่องจับเท็จประมาณสามชั่วโมง
เริ่มจากพ่อของน้องชมพู่ก่อนคือนายอนามัยนะอันนี้แยกทีละคนนะฮะ
ตามไปด้วยแม่ของชมพู่คือนางสาวิตรีนะฮะอันนี้สองคนนี้คือวันที่ห้า
ส่วนวันที่หกมกราคมช่วงเช้าเป็นคิวของน้าตายนะฮะหรือว่านางจุมรายพร
วันที่เจ็ดมกราคมตอนเช้าเป็นณแตคือนายนารินครับ
ช่วงบ่ายก็คือเป็นฝนหรือว่านางสาวสายฝน
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยทั้งเจ็ดคนนะฮะก็มีการเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านกกอกเป็นที่เรียบร้อย
ด้วยรถตู้นะครับส่วนวันนี้วันที่แปดมกราคมเป็นคิวของลุงพลกับป้าแตน
ก็จะเป็นช่วงเช้าลุงพลสามชั่วโมงช่วงบ่ายป้าแตนสามชั่วโมง
ก่อนออกเดินทางถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการเครื่องจับเท็จ
ฟังเสียงลุงพลหน่อยครับ วันนี้นะครับก็จะเดินทางเข้าไปที่ พบกับเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะ
เข้าเครื่อง จับเท็จนะครับ ก็ทั้งลุงพลป้าแตนเองก็ต้องเดินทางไปคู่กันนะครับ ก็ได้รับคำเชิญนะครับ จากท่านรองนะครับท่านรองชัดชัยนะครับ มาหาหิ

แล้วก็พร้อม เพื่อที่จะให้ ความบริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์ ในทุกทุกมิตินะครับทุกขั้นตอนนะครับ
เราก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตลอด นะฮะ

ลุงพลก่อนเข้ากรุงเทพก็ไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนโสระพีนะฮะปู่ยศสุวรรณนาคา
ซึ่งลุงพลก็ได้สร้างขึ้นมาอยู่ที่บริเวณข้างบ้านลุงพล
แล้วก็นำทูบไปไหว้สารเพียงตาข้างบ้านของลุงพล
ใกล้กับริมครองต่างด้วยนะฮะแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครทีนี้
จะมีอีกหนึ่งบุคคลที่ใกล้ชิดกับลุงพลก็คือหมอปลาคุณผู้ชม
นักข่าวก็ไปถามหมอปลาซะหน่อยละกันหมอปลาก็บอกว่าโอ้ยผมก็ไม่ได้รู้เรื่อง
ลุงพลจะเข้าเครื่องจับเท็จนะเพราะว่าไม่ได้มีการติดต่อกับลุงพลแล้ว
ลุงพลมีคนรอบข้างเยอะแล้วเมื่อก่อนเคยบอกจะช่วยจริงแต่ตอนนี้ไม่ช่วยแล้ว
เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดนะฮะแล้วก็ไม่ขอไปก้าวล่วง
กระบวนการยุติธรรมด้วยแต่เรื่องเงินรางวัลที่เคยประกาศไว้ว่า หากใครให้เบาะแสตำรวจ
นำไปสู่กระบวนการจับกลุ่มคนร้ายได้จะให้รางวัลตามที่เคยประกาศไว้เหมือนเดิม
คือหนึ่งล้านบาทก็ยืนยันตามที่เคยพูดเอาไว้นะครับ